คุณผู้ชมคะมาม่วนกันต่อเลยดีกว่านะ

เจ้าของเพลงฮอหมกหวกเอาไปฝากป่า ฮอหมกหวกเอาไปฝากป่าป่า

กับรถเสียงยางรั่วไปลงห้างหัวห้างหัว

จากที่เขาจะเป็นนักร้องดังแล้วยังเป็นอีกหนึ่งคนนะคุณผู้ชม
ที่ชอบทำบุญชอบเข้าวัดเหลือเกิน
คือน้องลำเพลินเนี่ยเป็นคนจังหวัดบุรีรำ
บ้านเดียวกับน้องรถเบ้นบันเทิงไทยรัฐของเราเลย
สมัยก่อนนู้นนะคะที่ยังไม่เข้าวงการบันเทิงเนี่ย

ถ้ามีโอกาสนะพี่มีเงินเนี่ยนะ
อยากจะสร้างถนนเข้าวัดที่บ้านเกิด
คืออย่างนี้น้องเนี่ยเห็นว่าทางเข้าวัดเนี่ยมันลำบาก
ลำบากถึงขนาดที่คนขับรถมาทำบุญ

น้องก็เลยจำเป็นภาพติดตาเลย

ถ้ามีเงินนะผมจะสร้างถนนใหม่เลย
มาวันนี้ค่ะน้องลำเพลินพร้อมกับเหล่าแฟนคลับ

ใช่น้องเปิดใจกับน้องรถเบ้นบันเทิงไทยรัฐนะคะ
บอกว่าตอนนี้ทำตามสัญญาที่เคยพูดไว้เรียบร้อยแล้ว

น้องยังบอกว่ารวมกลุ่มกับแฟนคลับ

สร้างห้องน้ำเอาไว้ให้ญาติโยมที่มาทำบุญได้เข้าไปใช้ด้วย
รวมไปถึงมอบทุนการศึกษาให้เด็กในโรงเรียนที่ได้เรียนในวัยเด็กอีกด้วยนะคะ
โอ้โหสุดยอดเลยไปฟังเสียงหนุ่มใจบุญคนนี้กันหน่อยค่ะ
วันหนึ่งมีตังค์เนี่ยจะบริจาคเงินมาทำถนนเนี่ยให้คนได้มา
ให้คนได้มาทำบุญครับแล้วก็เลยแบบ

ก็เลยเออเฮ้ยคิดคิดอย่างแรกเลยว่าเออเรามีแฟนคลับแล้ว
แฟนคลับมาทำบุญบ้านเราดีกว่า
คนเราเนี่ยมันมาเจอกันมันไม่เรื่องบังเอิญนะ

ผมก็เลยคิดว่ามาต่อยอดบุญกันดีกว่า
พี่ผมอยากทำทำถนนเข้าวัด
เพื่อที่คนจะไปทำบุญมันจะได้ง่าย

เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าบุญบาปเนี่ยมันมีตัวตนจริงไหม
แต่ผมคิดว่าเออทำแล้วมันได้ใช้จริง
หลวงพี่ก็บอกเออไม่มีที่ที่นั่งปฏิบัติธรรม
ก็เลยแบบงั้นก็ทำขึ้นไหว้พระ
กราบใจเลยอนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ